สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วทำไมคุณยายปากใหญ่จังเลยล่ะ

วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ

เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
สังวิสากรคนดีของอา

เข้าใจไหม บีเอ็ม
เข้าใจแล้ว ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษ

รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่า
นั้น ในยกที่สามน้องภูใช้ความสามารถในการร้องเพลงยากละลายใจกรรมการได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ทีมลูกไม้หลากสีมีคะแนนนำเป็นสองต่อหนึ่งมาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในยกที่สี่ของร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับจะมาวาดลวดลายบนเวทีเด็กซ่าแห่งนี้โดยนำเสียงร้องนะฮะแล้วลีลาการแสดงของเขามาสู้กัน

บ้านเกิดของพวกเขา เขาทำเพื่อส่วนรวมครับ แล้วทีมที่ชนะนะครับก็จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปเพราะก็สามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาท
มีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับคณะกรรมการนั่งรออยู่ที่นี่แล้วครับทั้งสามท่านพี่หอยพี่ตั๊กและพี่โตครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นหน้าเด็กกันไปหมดแล้วเนาะแล้วเห็นความสามารถของทุกคนแล้วว่าเขามีของจริงผ่านไปสามยกแล้วนะฮะลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
ส่วนทีมสลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่หนึ่งคะแนน

วันนี้เข้ามาในลุคสดใสกันเนอะ ครับผม
สงสัยว่าจะต้องมีอะไรแปลกใหม่มาแน่
คุณแซคครับครับผมแล้วในรอบนี้
จะเป็นการแข่งขันของใครก่อนครับ

สำหรับในยกนี้นะครับผมเป็นการประชันระหว่างเพลงป๊อปประชัน

ป๊อปกับลูกทุ่งอีสาน ใช่ครับคนละขั้วคนละแดนกันเลยครับ

เพราะฉะนั้นเด็กที่เหลือรอเป็นกำลังใจนะลูกนะ

ขอบคุณพี่แซคครับและน้องครับเชิญที่ห้องเด็กซ่าครับ
ที่หนึ่งยกที่สี่เริ่ม
ใครจะเป็นคนเปิดศึกในยกที่สี่ครับ
หนูค่ะ ออกัสนะครับ
เพราะฉะนั้นออกัสจะร้องก่อนนะฮะ
ส่วนบีเอ็มประจำที่ครับ

วันนี้น่ารักสดใสมากเลย

ชอบภาคการ์ตูนด้วยเหรอลูกเหรอ ใช่ค่ะ
เคยเป็นนักพากย์มาแล้วนะลูกลองพากย์กับพี่โตไหม พากย์สักเรื่องหนึ่งดีกว่านะขอเชิญพี่โตนะครับด้านหน้า เวทีครับ โอเคค่ะ ได้ครับ เดี๋ยวเราพากย์ นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงดีกว่านะพี่ โตนะ character ของ ครับครับ หนูน้อยหมวกแดง

หมวกแดงเนี่ยต้องเป็นเด็กหญิงที่น่ารักน่ารักนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นออกัสได้เลยนะแต่เขาต้อง ต้องพากย์ไง เพราะฉะนั้นใครที่ character เหมาะสมที่จะเป็นหนูน้อยหมวกแดง เสนอตัวขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ แต่เขาจะพากย์อะ เออต้อง
เลยครับ สวัสดีครับ ค่ะสิลูก เป็นหนูน้อยหมวกแดง สวัสดี
สงสัย อันนี้แบบว่าเป็นหนูน้อยหมวกแดงหรืออะไรนะ ว่า ต้อยหมวกแดง ไม่อยากจะขอหมอลำ

แต่นี่มีเสียงสองเสียงภาคแล้วแต่คุณยายยังขาดอยู่
เพราะฉะนั้นคุณยายของหนูน้อยหมวกแดงขอเชิญบนเวทีเลยครับ
เราก็รอดูว่าเออคุณยายมันน่าจะเป็นอันนี้ตั๊กใช่ไหม

อยู่ไหนเนี่ยบ้านคุณยาย

สวัสดีค่ะคุณยาย

พูดเขาพากอยู่ ลิปซิงค์ ลิปซิ งค์ไหม เล่นอย่างเดียวพูดขยับปากตาม

ปกติผมก็ไม่เคยลิปซิงค์ไง

หนูเอาผลไม้มาฝากนะคะ
ทำไมคุณยายตาโตจังเลยล่ะคะ
ยายตาโตค่อย

แล้วทำไมคุณยายปากใหญ่จังเลยล่ะคะ

คือคือคือคือ หมา
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า วิ่งเลยดีกว่าวิ่งเลยดีกว่ามาเลยมาเลยวิ่งเลยดีกว่า
บอกให้เขียนชื่อดีๆ

หมาป่านั่นกำลังกวดหนูน้อยหมวกแดงไปนะฮะ

ก็วิ่งกันไปทั่ว วิ่งกันไปทั่ว
ทันทีทันใดนั้นก็มีพรานป่าโผล่ขึ้นมา

Up.

โอ้ยโอ้ย พี่ตั๊กขอบคุณโอ้เก่งครับเก่งครับเก่งครับขอบคุณครับ

พี่แจ๊คมากครับ เป็นไงออกัส สนุกไหม?

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องออกัสก่อนนะครับ
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ
มองถึงไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารัก

ริง เขาว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆ
รักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป

มองทางนู้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ
ก มองถึงไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก

ไหม อยากจะรักรักดูสักที
In love เมื่อไรใจก็ร้องเป็นเพลงว่า

มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ
มองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียก

นั่นคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกัน
คิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย

มองถึงไหนถึงเจอ
ไหนกันที่เรียกว่ารัก

ริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม
อยากจะรักรักดูสักที
ใจก็ร้องเป็นเพลงว่า

มองถึงไหนถึงเจอ
ในกันที่เรียกว่ารัก

มองถึงไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจ

มากแล้วดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วย สิ่งที่พี่ชอบที่สุดเลยนะของ

เหมือนไม่ได้เต้นอะเต้นเหมือนเราขยับไปตามจังหวะแล้ว

ทีแล้วเหมือนกับออกัสจะรู้ว่าเราจะขยิบตาหน่อย เราจะมองนิดหน่อย เราจะมีนี่หน่อยอะไรเงี้ย

ใช้เล่นหูเล่นตา น่ารักมาก แล้วก็ทำให้สดใส น่ารักสมวัยมากครับ
นี่คำชมจากพี่โตอีกแล้ว

หนูเปิดแผ่นใช่ไหมเนี่ยเปิดแผ่นใช่ไหมลูกฮะ
เพราะเราเคยฟังต้นฉบับมาแล้ว นี่คือเป๊ะมากเลยอะ

หนูจะได้ทุกอย่างที่หนูต้องการที่จะเป็น

บอกเป็นคนขี้โกงใช่ไหม น้อง เป็นคนขี้ขโมย อืม

น้องเขาเอาใจพี่มาแล้วเหรอ อ่า

เหยียบหัวใจเราเป็นซิ่งจี้เลย

ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเป็นเด็กที่
คือธรรมดาคนจะมาประกวดร้องเพลง

เรารู้สึกว่าเขาจะมีการปั้นเสียงกันเกิดขึ้น

เป็นเสียงที่ปล่อยออกมาแบบ
ตามลมที่เขาเขาเขาปล่อยออกมาจากปากเขาอะ
แบบเป็นเสียงธรรมดามันธรรมดา
แต่มันมันมันดูน่ารัก
ท่าเธอพอดีทุกอย่างลงตัว
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
กัสร้องดีมากๆเลยส่งไวน่ารักสุดๆเลย ต่อไปเป็นพี่ บี เอ็ม ร้อง อย่าลืมเชียร์พี่ บี เอ็ม ด้วยนะคะ สู้ๆ น้องออกัสจากทีมสลิดน้อยสามซ่าเลือกเพลง
สนุกและบุคลิกน่ารักน่ารักมาส่งเสริมโชว์ในยกที่สี่ได้ดีทีเดียวช่วง
จะไม่ยอมอ่อนข้อแน่นอนมาเอาใจช่วยเด็กๆกันนะครับ
ครั้งที่แล้วโทเป็นโอเปร่าด้วยใช่ไหมลูก

แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะที่เด็กน้อยคนนี้ชอบด้วย

ขอขยายความคำว่ามิวซิเคิลหน่อยครับว่า
มันต่างจากโอเปล่าหรือว่าต่างจากศาสตร์อื่นยังไงพี่โตครับ
การเล่นละครที่ร้องเพลงเขาเรียก musical
ก็คือเขาจะเอาเนื้อเพลงมาจากสิ่งที่ตัวละครอยากทำ
เช่นวันนี้ฉันอยากจะกินข้าววันนี้ฉันอยากฉันตื่นนอนฉันรู้สึกไง

เป็นการร้องประกอบเป็นทำนองเข้าไปอย่างนี้เหรอฮะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองให้โจทย์น้องกันไหมฮะลองให้โจทย์น้องเนาะ
เดี๋ยวให้น้องเนี่ยแสดงเป็นแบบมิวซิเคิลนะครับ

สมมุติว่าพอเช้ามาตื่นนอนครับ
พี่หอยครับ ต้องส่งแบบ musical ด้วยสิครับ
เรายังคิดไม่ได้เลยเขาคิดได้อีกแล้ว เอาคีย์อะไร

ขึ้น คีย์คีย์เออ คีย์นี้เลยครับคีย์เลยครับ อ่าคีย์ซีคีย์ซีคีย์ซี
ท้องฟ้าสว่าง
ไก่ขัน
ร้องดังฉันได้ยินเสียงไก่
ฉันเลยตื่นนอน

เปิดให้แล้ว ตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้วตื่นนอนแล้ว

กินข้าวกับอะไรดีนะ
ส้มตำปูปลาร้าดีไหม
หรือว่าสปาเกตตีคาโบนา
ระ ก็น่าจะอร่อยดี
แต่วันนี้ไม่มีทั้งสองอย่าง
แล้วจะกินอะไรดี
เงิน ต้องกิน ไข่เจียวหมูสับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพูดกันดีกว่าไหม

แม่ แม่เข้ามาแม่เข้ามา

ว่าลูกต้องมาเป็น ว่าลูก
พี่ตั๊กลองป่ะ
แม่อยากจะบอกว่า

อะไร ให้
กิน

น้องบีเอ็มจะร้องเพลงอะไรครับลูก

พูดเป็นบทเพลงแบบมิวซิเคิลได้ไหมลูก

ฉันจะร้องเพลง
กลับคำสาลา
คำสั้นๆพูดความยาวมัน
ถึงนาที อาจทำลายหลายล้านนาที
สิ่งดีที่เฮาร่วมก่อ
ใจเย็นไว้สาเว้ายังออกมาหูโตบ่นอ
เรื่องมื้อนี้อ้ายสิบ่คือต่อ
แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน

ก่อนคนดีของอาย
แต่กี้แต่ก่อนฮักกันส่ำใด
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
เสียงไว้สากรอย่าด่วนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่า
ให้เป็นคือเก่า
ขอให้เจ้ากลับคำสา

คำสั้นที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป
มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย หยุดเอาไว้เศร้าเว้าเด้อล่ะ
อยู่กันมาดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา
ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
ซึ่งไว้สากลอย่าดวนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า

สั้นที่ความหมายมันรุนแรงเกินไป
มันสะเทือนฮอดหัวใจอ้าย
หยุดเอาไว้เศร้าเว้าเด้อล่ะ

ดนต้องมีสักคนที่มีปัญหา
ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา
อย่าถือสายมันเป็นเรื่องราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
จังไว้สากรคนดีของอาย
ตะกี้ตะก่อนฮักกันส่ำใด
อยากให้ลองตรองดูจะคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
สั่งไว้สากลอย่าด่วนอย่าฟ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า
อายขอให้เจ้ากลับคำสา ลา

เพราะคิดไม่ถึงว่าลูกจะเอาแบบว่าเป็นแบบลูกทุ่งอีสานมาร้องเนาะ

ไม่เป็นคนถนัดลูกทุ่งนะให้พูดตรงอะไรอย่างนี้
มันก็เลยจะเป็นอีกแบบไปเลย

ลูกก็จะเป็นแบบเป็นร้องแบบเป็นมิวสิเครื่องของลูก

มีความเป็นโอเปร่าแล้วลูกที่ลูกถนัดไปด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีว่าเก็บเอาไว้ก่อนเข้ามาแล้ว

มันก็ไม่ใช่ถึงก็เป็นแบบว่าลูกทุ่งจ๋าหรืออีสานจ๋าอะไรอย่างนี้

ขอบคุณพี่ตั๊กมากครับ พี่หอยเป็นไงจ๊ะ
คิดใกล้เคียงกับคุณคุณตั๊กเลยจริงร้องเพราะไหม
มันเพราะมากเลยนะ แต่มันไม่เศร้า
ไม่รู้เพลงนี้เป็นผมรู้สึกว่าเป็นเพลงเศร้า

แต่ บี เอ็ม ร้องดูดูเหมือนสว่างแบบมันเหมือนเป็นอีกเพลงหนึ่งมากกว่า

แต่ว่าถ้าต่อไปที่จะร้องดูความหมายมันนิดนึง
มันจะทำให้บรรยากาศของเพลงจะดี

อย่างที่สองที่แต่ละคนต้องหานักร้องแต่ละคนต้องหาเนี่ยก็คือ
มันเป็นเรื่องยากแล้วไม่มีใครตอบได้นอกจากตัวเราเองที่เราต้องลอง ซึ่งอันเนี้ยดีนะ เพราะว่าวันเนี้ยเราได้ลองอีกแบบ เราได้ลองรู้ว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ใช่
ลองให้ทุกแบบเลยเราจะได้รู้ว่าอะไรที่ใช่เรา
วันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดีแต่มันอีกแบบหนึ่ง
พอเราร้องด้วยความที่เป็น musical ด้วยความเทคนิคกับเรา
มันก็จะมีความเนียนของการเอื้อนอะไรต่างๆ
ซึ่งเพลงนี้มันต้องการความสากๆต้องการ เอื้อน
แล้วแบบเสียงแหบๆเสียงเจ็บๆหน่อยอะไรเงี้ยมัน

ก็พี่ว่าเป็นบทเรียนที่ดีให้กับ บี เอ็ม กับน้องๆหลายคนด้วย

ทุกคนมีสไตล์ของตัวเองเนี่ยต้องหาให้เจอว่าอันไหนที่เหมาะกับเราครับผม
ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับ
โอ้โห เมื่อกี้พี่บีเอ็มร้องดีมาก
ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่บีเอ็มจะร้องสำเนียงอีสานได้ดีขนาดนี้อะ
ใช่ แต่หวังว่ากรรมการอะก็จะเทคะแนนให้กับออกัสนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดกรรมการเทคะแนนให้กับออกัส
ทีมเราก็จะตีเสมอค่ะ

สลิดน้อยสามซ่ากันด้วยนะคะ
น้องบีเอ็มเลือกเพลงลูกทุ่งอีสานเพื่อมาพิสูจน์ตัวเอง

ถึงแม้จะไม่คุ้นชินกับการร้องเพลงแนวนี้ก็ตาม
ช่วงหน้าผลจะเป็นยังไงต้องมาลุ้นกันครับ
ยกที่สี่ทีมที่ชนะคือทีม
อย่าลืมเชียร์ทีม
สลิดน้อย๓ซ่ากันด้วย
มองทางนู้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ
มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารั
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
สั่งไว้สากลอย่าด่วนอย่าฟ้า
เดี๋ยวจะต้องฟังการตัดสินของคณะกรรมการแล้วนะครับคุณแซคครับ
ในฐานะพี่เลี้ยงของเด็กครับ
ชมครับผมก็ทุกคนมีสิทธิ์ผิดหวังนะครับ
แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ไขตัวเองในวันข้างหน้านะครับ
ผิดพลาดได้แต่ก็อย่าท้อนะครับ
พี่แซคเป็นกำลังใจให้กับ น้องทั้งสองคนครับผม

ขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บนะคะพี่แซคชุมแพร
เอาล่ะถึงเวลาที่คณะกรรมการจะลงมติแล้วครับว่า
ในยกที่สี่นี้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
และน้องออกัส ลูกไม้หลากสีสลิดน้อยสามซ่าทีมไหนจะคว้าคะแนนจากคณะกรรมการ

สลิดน้อยสามซ่านะฮะในตอนนี้มีคะแนนสะสมตีขึ้นมาเสมอกันแล้วนะฮะ

ถามออกัสก่อนลูกรู้สึกยังไงบ้างคะที่คณะกรรมการเทให้ทั้งสามท่านเลย
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้สามคนเลย

ถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยแต่หนูได้ความรู้จากคณะกรรมการไป
ซึ่งมีประโยชน์มากและ นำไปปรับ ใช้ ครับ ผม

ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันยังมีรอบหน้าอีกครับ
ใช่ ต้องแบบ
ครับลูก นี่
เป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมในยกที่ห้า

น้องทั้งสองคนครับมีอะไรอยากจะพูดซึ่งกันและกันไหมครับ
ออกัสเราชอบเพลงเธอมากเลยอะเพลงเธอเลยนะเราชอบท่อนเนี้ย

เอามาร้องเป็นตัวของตัวเอง

และในยกต่อไปครับผม

อในร้องได้ยกกำลังซ่า

ใช้ความลงตัวของโชว์ที่เข้ากับน้อง

คว้าคะแนนให้กับทีมสลิดน้อยสามซ่าได้
มาตีเสมอได้ในยกที่สี่

มาติดตามและเอาใจช่วยเด็กเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่

ร้องได้ยกกำลังซ่า
เคยดูลิเกคณะไหนบ้างลูก

ตายแล้วกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวแน่ๆ
สำหรับยกนี้นะครับเป็นการประชันระหว่าง

ฮะ ร้อง แค่ทั้งเธอแทบใจ จะขา
อยากให้เธอกลับมาสักที
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
มันผิดที่ฉันยอม
ให้เธอเก็บไว้